มาดูกันต่อสำหรับเรื่องราวของ
วันหยุดของแรงงานชาวต่างด้าวนี่นะคะ
ซึ่งเมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมา
ทางมติคอรมอเขาก็งดเว้นค่าธรรมเนียมผ่านแดนเนี่ย
ให้กับแรงงานเหล่านี้ได้กลับภูมิลำเนากลับประเทศไปนะคะ
ซึ่งจะหมดเขตวันนี้แหละสามสิบเมษายน
เพราะฉะนั้นถึงเวลากลับมาทำงานต่อในไทยแล้วค่ะ
แรงงานต่างก็เดินทางกลับมานะคะ
กัมพูชามากกว่า หนึ่งพัน คนเตรียมเดินทางเข้ามายังประเทศไทย
หลังจากเดินทางกลับประเทศในช่วงสงกราน
ตามมติคอรมอลวันที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ
ที่ได้ผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาลาวและพม่า
เดินทางกลับประเทศตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สามสิบ เมษายน
โดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมผ่านแดน

กัมพูชาก็พากันเดินทางกลับเข้ามายังประเทศไทยจำนวนมาก
เหลืออีกเพียงแค่วันเดียวก็คือวันนี้

ทำให้ด่านตรวจคนเข้าเมืองอรัญญประเทศดูอึดอัดครับ

ต่อแถวกันแน่นเลยค่ะ ทำให้เจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจเอกสารต้องเปิดช่องบริการทุกช่องตรวจ ครับ
แต่ก็พบว่ายังไม่เพียงพอค่ะ
แถวยาวล้นออกมานอกอาคารตรวจหนังสือเดินทางขาเข้าประเทศ
เป็นเหตุให้นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติที่จะเดินทางเข้าประเทศไทย
ก็ติดขัดรอคอยกันไปด้วยนี่นะคะ
ทำให้พันตำรวจโทเบญจพลรอดสวัสดิ์รองผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้ว
การเข้าตรวจเอกสารการเดินทางของแรงงานชาวกัมพูชา
พร้อมกับตั้งจุดตรวจค้นบริเวณจุดตรวจร่วม อศูนย์ห้า หน้าด่านพรมแดนคลองลึก
เพื่อป้องกันและสกัดกั้นการลักลอบนำยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาในประเทศไทยด้วย
และวันนี้ค่ะถือเป็นวันสุดท้ายในการงดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านแดน
ก็คาดว่าชาวกัมพูชาจะเดินทางเข้ามาในไทยจำนวนมาก
จึงได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานข้างเคียงมาช่วยกันดูแลอำนวยความสะดวก

ก็คาดว่าจะทยอยกันเข้ามาเรื่อยจนถึงช่วงเย็นละค่ะ
ช่วงนี้เดินทางให้ปลอดภัยทุกท่านนะครับ
ที่หยุดในช่วงแรงงานแล้วก็ทั้งกลับภูมิลำเนาแล้วก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยนะครับ